สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิจโมกค่ะตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสุดสัปดาห์นะคะประเทศไทยจะมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากมรสุมฝนประจำฤดูกาลนะคะได้หอบนำเอาฝนจากทะเลอันดามันเข้ามาปกคลุมประเทศไทยค่ะเน้นตกในสามภูมิภาคค่ะคุณผู้ชมภาคเหนือภาคตะวันออกและภาคใต้
ซึ่งสามพื้นที่นี้นะคะเสี่ยงต่อการเกิดภัยธรรมชาตินะคะน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากค่ะ
ในขณะที่พี่น้องชาวเรือฝั่งอันดามันนะคะต้องใช้ความระมัดระวังในการเดินเรือในช่วงนี้ค่ะ
หลีกเลี่ยงบริเวณที่เกิดมรสุมฝนนะคะเพราะจะมีคลื่นสูงกว่าสองเมตรค่ะ
ส่วนที่ประเทศอินเดียค่ะต้องเผชิญกับพายุไซโครนอย่างต่อเนื่องค่ะ
ล่าสุดนะคะเจ้าหน้าที่ต้องเฝ้าระวังไซโคลนในเมืองมุมไบนะคะ

เพราะว่าเมืองมุมไบเนี่ยไม่ได้รับมือกับไซโครนมานานกว่า เจ็ดสิบ ปีค่ะ
ล่าสุดมีการอบพยพประชาชนแล้วกว่า หนึ่งแสนคนค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวในวันนี้ สวัสดีค่ะ